ส่วนข่าวนี้ครับลูกชายเมาเหล้าคลุ้มคลั่งอารวาสทำลายข้าวของ
พ่อบอกว่ามันจวนตัวซะละเกินตัดสินใจ ยิงลูกไป
นะฮะคุณผู้ชมครับตำรวจสภเขมราชครับไปตรวจสอบที่บ้านพักหลังหนึ่งนะครับ
ในหมู่บ้านบุ่งสวยชื่อนี้นะฮะชื่อบุ่งสวย
ตะบนเขมราชจังหวัดอุบลรัชธานี
พบศพนายจีรวัตรอายุยี่สิบแปดปีครับสวมกางเกงขาสั้นไม่สวมเสื้อนะ
มือขวาเนี่ยถือปืนแก๊ปยาวนอนจมกองเลือดอยู่ในห้องนอน
คาดว่าเสียชีวิตไปแล้ว หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายทงศิลป์อายุห้าสิบหกเป็นพ่อแท้นี่แหละครับ ครับ
เป็นพ่อแท้ของผู้ตายนี่แหละก็ไม่ได้หนีไปไหน
ท่านก็ถือปืนลูกซองยาวนะยืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่นะฮะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเล่าบอกว่าลูกชายมีอาการคล้ายคนเมาเหล้า
ทำลายข้าวทำลายของในบ้านเละเทะไปหมดโวยวายโวยวายเสียงดังแล้วถือปืนด้วย
แล้วพยายามจะพังประตูห้องนอนของพ่อเนี่ยเข้ามา
พ่อก็พยายามพูดจากเกลี้ยกล่อมหยุดเถอะลูกหยุดเถอะลูกวางปืน
แต่ไม่เป็นผลนะคุณผู้ชมครับอืมก็เลยต้องใช้ปืนอีกกระบอกเนี่ย
ยิงขู่ไปสองนัดหวังจะหยุดความคลั่งแต่ลูกชายไม่หยุด
ยิงขู่ใช่ไหมยิงขู่ไม่หยุดสุดท้ายพ่อตัดสินใจเล็งไปที่หัวไหล่
นะครับยิงไปที่หัวไหล่ของลูกหนึ่งนัดโอ้โหคราวนี้ล้มลงเสียชีวิตฮะ
หลังจากนั้นก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจนะครับให้มาจับกลุ่มตัวเขานะครับ
รอมอบตัวว่างั้นเถอะ ตำรวจควบคุมตัวในธงศิลป์นะครับ
แล้วก็ของกลางไปสอบสวนที่สพเขมราช
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงอยู่ระหว่างการสอบสวนครับ